สวัสดีค่ะ สัญจรทั่วอาทิตย์ สวัสดีครับ เกาะติดทั่วไทย
กับตลอดข่าวนะคะวันนี้วันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมง
คิดถึงไหมหายไปตั้งหนึ่งสัปดาห์ ใครคิดถึง
ถามคุณผู้ชมทางบ้าน ถ้าคิดถึงก็ส่งข้อความมาหาได้นะคะครับ
ในช่วงนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะสงสัยเรามาท่าเทอร์อะไร
มันชึบชับมันคืออะไร
มันคืออะไร มันคือท่ากันไกลตัดผม
เพราะว่าในช่วงแรกคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูร้านตัดผม
ร้านเลยนะพาไปสองร้านสองจังหวัด
นั่นคือที่จังหวัดบุรีรำและจังหวัดอ่างทองสองค่ะ
ร้านนี้เขาไม่ธรรมดาเพราะว่าร้านตัดผมส่วนใหญ่ก็อยู่ในห้องแอร์ธรรมดาถูกไหม
แล้วร้านนี้อะ ร้านนี้เขาบอกว่าเปิดโล่ง
ลมโชยวิวสบาย

มันโล่งสบาย มันจะไม่แหว่งซะหรอผมอะ

ร้านลมโชยคุณผู้ชมครับไปที่แรกเลย
ไปเจอกับร้านลมโชยนะครับ
รมเชยบาร์เบอร์ของนายบุญส่งแมนไทยสงฆ์อายุ สี่สิบห้า ปีครับ
ร้านเขาอยู่ริมถนนข้างโรงพยาบาลบุรีรำ
ใกล้กับวัดป่าหลังโรงเลื่อยนะครับ
ซึ่งเป็นเพลิงเล็กเปิดโล่งเลยรับลมธรรมชาติครับ
หลังคามุงสังกษีเก่าแบบกันแดดเท่านั้นนะ
โอ้โหแล้วเขาบอกว่าลูกค้านี่เพียบเลยนะครับ
มีไปนั่งรอคิวใช้บริการตัดผมกันไม่ขาดสายครับ
ทั้งเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ
เขาบอกว่าเป็นร้านเก่าแก่ที่เปิดให้บริการมานานกว่าหกสิบปีแล้ว

ใช่แล้วครับเพราะว่าราคานั้นเนี่ย
ตัดผมผู้ใหญ่นะคิดเพียงหัวละห้าสิบบาท
เด็กเนี่ยก็ยี่สิบถึงสามสิบบาทไง
จากนี้ยังมีบริการโกนหนวดแคะหูปั่นหูให้กับลูกค้าอีกด้วยนะครับ
ในแต่ละวันจะมีลูกค้าจากหลากหลายสาขาอาชีพ
นั่งรอตัดผมไม่น้อยกว่าวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ คนเลยทีเดียว

ที่นั่งเนี่ยก็ยังเป็นแบบเก่าโบราณเป็นแบบนี้

ไอ้โต๊ะนั่งไม้ที่เป็นใช้สำหรับตัดผมโกนหนวดแบบนี้เนี่ย
แล้วก็ร้านลมโชยบาร์เบอร์นอกจากจะเน้นความเป็นธรรมชาติแล้วนะครับ
ยังอนุรักษ์เก้าอี้เก่าที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่นี่เลยครับบรรยากาศ
เป็นแบบโบร่ำโบราณลูกค้าเขาก็เลยแบบติดใจ

ต้องซีดปากตาอืม มัน คุณนี่

เจ้าของร้านเขาเล่าว่าก่อนหน้านี้คุณพ่อของเขานะครับ
ได้เปิดร้านตัดผมลมโชยมานานกว่า ห้าสิบ ปี
ส่วนตัวเองเนี่ยเขามีอาชีพทำนา
แต่หลังจากที่คุณพ่อเสียชีวิตไปเมื่อสิบปีกว่า
ที่แล้วเนี่ยตัวเขาก็จึงหันมาทำอาชีพตัดผมแทน
เนื่องจากคุณพ่อเนี่ยเขารักอาชีพนี้มาก
แล้วตัวคุณลูกเองก็มีฝีมือด้านนี้อยู่บ้าง

โชยแต่ลมนะกลิ่นไม่ต้องโชยมานะ
น่าจะโชยแต่ลมแหละไม่มีกินบ้าแล้วโอ้โห

ส่วนอีกที่หนึ่งครับที่จังหวัดอ่างทองนะครับ

เขาบอกว่าโดนใจลูกค้าเหมือนกัน
ชนิดที่ว่าไปใช้บริการกันไม่ขาดสายนะครับ
ที่นั่นเนี่ยร้านตัดผมเขาชื่อว่าลมโชยเหมือนกัน
แต่เป็นลมโชยร้านเก๋บาเบอร์ของนายสมนึกใจเฉื่อยอายุ สี่สิบเก้า ปี

แล้วก็ลักษณะของร้านเนี่ยแทบจะเหมือนกันเลย
เป็นบรรยากาศแบบลูกทุ่งแหละครับ
เปิดหลังคามุงย่าแฝกเขาเรียกว่าเพิงหมาเหงินประมาณนั้นเออเพิงหมาแงนพูดผิดขออภัยเพิงหมาแงนประมาณนั้นแหละ
ร้านนี้นะครับเขาตั้งอยู่ตรงข้ามวัดสามโก้บริเวณถนนสามโก้ศรีประจันหมู่
ห้า อำเภอสามโก้ เจ้าของร้านก็บอกว่าเดิมทีเป็นช่างตัดผมในห้องแอร์ที่กรุงเทพ
ทำมาสิบปีแล้วก็ออกมาเปิดร้านของตัวเองครับเป็นร้านลมโชยแบบบ้าน
ก็มีนายตะวันใจเฉยเพื่อนฝูงมาเพียบ นายตะวันใจเฉยอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีลูกชาย
เขาก็เป็นช่างตัดผมคอยช่วยเหลืออีกหนึ่งแรงนะครับ
ที่เห็นไปเมื่อสักครู่น้องใบตองทักมาที่เขาเล่นหมากลงหมากรุกกันอยู่
ลูกค้าเขาเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่นั่งรออยู่ก็เล่นหมากลุกไปเพลินไงสร้างมิตรภาพแบบเพื่อนฝูง
คือให้นั่งรอแบบไม่เบื่อได้มีแบบว่าสังคมร่วมกันคุยกันได้
มีอะไรทำไม่เบื่อไงแล้วที่สำคัญบางคนก็บอกว่าเล่นติดลม
พอถึงคิวตัวเองบอกไม่เป็นไรไม่รีบตัดขอเล่นให้จบกระดานนี้ก่อน
ส่วนราคานะครับผู้ใหญ่เนี่ยหัวละห้าสิบบาทเหมือนกันเด็กราคา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท
เปิดให้บริการตั้งแต่เก้านาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาแล้วเขาก็จะหยุดทุกวันพุธนะครับ
ดิฉันแอบเห็นข้อความเขาส่งมาบอกว่าเปิดมาหกสิบปีเท่าอายุคุณชนะเลย
ค่ะ ใช่ใช่ดิฉัน นี่เขาส่งมาอย่างนี้จริงๆ
ดิฉันเห็นฉันอ่านคาตาเลยไม่มีแบบว่าโกหกเลย
ไม่ใกล้เคียงเลยต้องหารสักครึ่งหนึ่ง

ควรจะต้องหารครึ่งถึงจะเริ่มใกล้เคียงนะเอาแต่อย่าคุยเรื่องอายุคุยเรื่องอื่นดีกว่า
คุยเรื่องอื่นใช่ไหมเป็นเรื่องราวดีกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับนักศึกษานุ่มชาวกุยนะคะที่อาศัยอยู่ในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เธอรู้สึกว่าจะชื่นชอบแล้วก็อนุรักษ์ในการทอผ้าไหมแบบโบราณสักนิดนึง
ซึ่งปัจจุบันหาดูได้ยากแล้วและที่สำคัญเป็นการสร้างรายได้
ระหว่างเรียนได้ดีมากจริงด้วย

คือการทอผ้าไหมเนี่ยบางคนคิดว่ามันเป็นงานของผู้หญิงเนาะ
จริงแล้วผู้ชายก็ทำได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เด็กหนุ่มคนนี้นะคะแต่งกายด้วยชุดพื้นเมืองชาวกวยหรือว่าชาวกุย
หรือชาวสวยโบราณก็คือการสวมเสื้อยืดสีขาวนุ่งสโรง
คาดผ้าพันคอไหมสีดำที่ย้อมจากเปลือกต้นมะเกลือค่ะ
แล้วก็กำลังช่วยคุณยายสาวไหมแล้วก็กรอเส้นไหมเข้าหลอดนะคะ
หลอดละหนึ่งเส้นแล้วก็ดึงปลายไหมแต่ละหลอดเข้าไปรวมกันด้วยความชำนาญเลยทีเดียว

การสาวไหมเนี่ยมันเลยเป็นที่มาใช่ไหม
ใช่ถามว่าสาวไหมสาวไหม

ไม่ใช่ อันนี้คือเป็นวิธีการสาวไหมแบบจริงเลยของจังหวัดสุรินทร์นะคะ
จริงผ้าไหมสุรินเขาขึ้นชื่อเหมือนกัน
หนุ่มคนนี้เขามีชื่อว่านายพัฒนาชัยสายคูณอายุ ยี่สิบ ปี
ชาวบ้านหนองมะแซวหมู่ที่สิบเอ็ดนะคะตำบลตรวจอำเภอศรีนรงค์จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
นักศึกษาชั้นปีที่สองคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ค่ะ
โดยใช้เวลาว่างในวันหยุดเสาร์อาทิตย์กลับบ้าน
ทอผ้าไหมลวดลายพื้นถิ่นโบราณของชาวกุย
ที่เรียกว่าผ้าไหมลายลูกแก้ว
ค้นประยุกต์ลวดลายใหม่ออกมาอยู่เสมอนะคะ
เพื่อสร้างสีสันแล้วก็เพิ่มมูลค่าของผ้าไหมมัดหมี่
และนำไปขายสร้างรายได้ระหว่างเรียนด้วย
โดยในวันหยุดแบบนี้แหละค่ะก็จะชอบมาช่วยคุณยายนะครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เห็นมาตั้งแต่เด็กเลย
เห็นคนแก่ทำก็เลยเล็งเห็นคุณค่า
ดีกว่าเอาเวลาว่างไปทำอย่างอื่นที่ไม่มีประโยชน์

อีกหนึ่งความสามารถพิเศษของเขาก็คือนี่แหละค่ะ
การสีซอจากกระดองเต่า
คนเท่าคนแก่ภายในหมู่บ้านเขาทำไว้ตั้งแต่โบราณคือเพราะมาก
แล้วสีซออันนี้คือเป็นซอแบบกระดองเต่าจริงนะเป็นซอโบราณจริง
เขาบอกว่าหัดเล่นซอจากกระดองเต่าจากวงมโหรีปีภาษในหมู่บ้านด้วย
เป็นเด็กที่อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยมากเลยทีเดียวนะคะ
โดยเขามองว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะที่คนรุ่นใหม่โดยเฉพาะเด็กผู้ชายนะคะ
จะมานั่งสาวไหมทอผ้าหรือว่าเล่นสอ
เพราะว่าถือว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นการอนุรักษ์
แล้วก็สืบสารศิลปะประเพณีวัฒนธรรมของชาวกุยโบราณ
ที่กำลังจะศูนย์หายไปนั่นเองค่ะ

น่าชื่นชม มาก ใช่แล้วแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ยังสร้างรายได้ระหว่างเรียน เด็กๆสมัยนี้
ได้เป็นรายได้ที่ดีอีกด้วยนะคะรวมไปถึงสืบสารประเพณีที่มันใกล้จะ หายไปแล้ว
แล้วก็อย่างที่ฉันบอกไปว่าผ้าไหมสุรินเนี่ยขึ้นชื่อมาก
หลายคนคิดว่าผ้าไหมน่าจะเป็นแบบของทางเหนือหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เป็นชาวเหนือจะต้องไม่ใช่ค่ะสุรินก็มีผ้าไหมเหมือนกันนะคะ
แล้วในแต่ละท้องถิ่นแต่ละที่เนี่ยก็มีผ้าไหมที่เป็นลวดลายเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหมือนกัน

ถูกต้องดิฉันดูมีความรู้ไหมคะ เนาะก็เรื่องนี้เรื่องเดียว
ครับทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ ชมครับตลอดข่าวยังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตาม ค่ะ
เฉพาะอย่างยิ่งช่วงหน้าเดี๋ยวมาติดตามเรื่องนี้
พ่อหนุ่มแจ็คสเปโร่สงสัยจะตกงานซะแล้ว
ก็เลยมาอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็ขายลูกชิ้นทอดซะอย่างนั้น
ใช่โจรสลัดแล้วเหรอ ไม่ได้เป็นโจรสลัดแล้ว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาติดตามกันครับ ค่ะ ตลอดหาเรื่องวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่ค่ะ
ตลอดฐานเรื่องวันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่ค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป